ดิฉันพาไปดูเรื่องของโควิดอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะ
อาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ในการที่จะฉีดวัคซีนนะคะ
คือทางใต้ก็วันก่อนมีเรื่องที่ผลผลิตไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเขาได้มีการจัดการนะคะ
ในเรื่องของการฉีดวัคซีนโดยเป็นเขาเรียกว่า
วัคซีนเดลิเวอรี่ที่จังหวัดสงขลา
สงขลาเป็นพื้นที่สีแดงแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลนาทวีเขาจัดบริการที่เรียกกันว่า
ฉีดวัคซีนเดลิเวอรี่ให้กับกลุ่มเสี่ยงไปถึงบ้านเลยแบบนี้ค่ะ

นี่ค่ะทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถน้ำอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาก็
ลงพื้นที่เขตเทศบาลนะคะ
ฉีดวัคซีนถึงบ้านให้กับกลุ่มเสี่ยง
แล้วเป็นกลุ่มที่เขาบอกกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ก่อนอันนี้ก็เคยปฏิเสธ

แต่วันนี้ซึ่งเป็นวันที่สองของการออกให้บริการปรากฏบรรยากาศเปลี่ยนไป
ทีมแพทย์เข้าบ้านไหนฉีดได้ทุกบ้านเลย
เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงตอบรับวัคซีนถึงร้อยละเจ็ดสิบทีเดียว
ก็ดีใจนะคะกับทีมแพทย์นะคะ
แล้วก็ทีมแพทย์ก็บอกว่าจะทยอยฉีดให้ได้มากที่สุดต่อไปค่ะ
เป็นการให้บริการฉีดวัคซีนในกลุ่มที่เข้าไปที่โรงพยาบาลสถานบริการลำบาก
เช่นคนที่ติดบ้านติดเตียงคนที่มีภาวะที่อ้วนผู้สูงอายุ
ซึ่งข้อมูลเราทั้งอำเภอท่านชอบมี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน
แต่เวลาเราออกให้บริการเนี่ยนอกเหนือจากคนที่ติดบ้านติดเตียงแล้ว
คนที่ไปลำบากแล้วเราก็จะฉีดให้ญาติที่ดูแลด้วย
ซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะระดมให้ได้ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะให้เร็วที่สุด

เมื่อกี้อาจจะเป็นไอเดียนะคะในการที่จะช่วยกันกระจายวัคซีน
หลากหลายสาขาอาชีพไปรับวัคซีนกัน
โรงพยาบาลนอกจากจะจัดเตรียมสถานที่แล้ว
เขาก็จัดน้ำดื่มให้ประชาชนได้ดื่ม

ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะฉีดเสร็จแล้วเนี่ย
มีมังคุดถือให้กลับบ้านอีกคนละสองกิโลนี่
เมื่อวานี้เรารายงานบอกมังคุดราคาไม่ดีใช่ไหมคะ
เจ้าของสวนใจบุญค่ะราคาไหนราคาไม่ดีแล้ว

เอามาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
แล้วก็ให้คนมาฉีดวัคซีนถือกลับไปกินด้วยนะคะ
คนละสองกิโล นี่ค่ะ